แต่ที่รายชื่อออกมาแล้วอะค่ะแน่นอนว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวก็เริ่มทยอยได้รับแจ้งแล้ว
หนึ่งในนั้นก็คือเมื่อสักครู่นี้ชื่อที่พี่อุ๋ยอ่านไปนะคะนายอภิชาติกุศรำแล้วก็นายพงเทพกุศรำ
สองคนนี้เป็นพี่น้องกันค่ะ ใช่ไปทำงานที่อิสราเอลด้วยกันทั้งคู่นะคะ อ่าใช่ให้อยู่ขอนแก่น โอ้ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
คนพี่อายุยี่สิบเก้าคนน้องอายุยี่สิบหกเองค่ะไปทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่อิสราเอลค่ะ
คือเสียชีวิตทั้งคู่เลยทั้งพี่ทั้งน้อง แล้วตอนที่พ่อรู้เรื่องอะพี่อุ๋ยคือ พ่อสะอื้นแบบ แทบน้ำตาเป็นสายเลือดเลยอะค่ะ โอ้โห
คือมันไม่มีคำไหนจะพูดออกมาแทนความรู้สึกได้จริงๆนะคะวินาทีที่ครอบครัวต้องรู้ข่าวร้าย
ว่าลูกชายสุดที่รักทั้งสองคนของคุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
คุณพ่อรำเภยนะคะ อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ เป็นพ่อของอภิชาติแล้วก็พงเทพ ลูกๆสองคนเนี่ย
ไปทำงานฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่อิสราเอล ตั้งแต่ได้ข่าวว่ามีเหตุโจมตีเช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมวันเสาร์
พ่อบอกติดต่อลูกไม่ได้เลยก็เลยฝากหลานชายอีกคนนึงที่ทำงานที่อิสราเอลเหมือนกัน
แต่คนละพื้นที่กันเนี่ยช่วยตามหาให้หน่อยจนกระทั่งไปเจอนายจ้างของลูกชายค่ะ
และได้รับคำยืนยันจากนายจ้างว่า คนงานในที่พักแคมป์คนงาน ยี่สิบ กว่าคน
ไม่มีใครรอดชีวิตเลย ตัวเลขที่กระทรวงการต่างประเทศออกมาคือ สิบแปด ใช่ไหมคะ

แต่ถ้าฟังจากที่คุณพ่อเล่าเนี่ยนายจ้างบอกว่าในแคมป์คนงานยี่สิบกว่าคนเนี่ย
ไม่รู้ว่ามีชาวไทยกี่คนต่างชาติกี่คนไม่มีใครรอดเลยแม้แต่คนเดียว
พ่อบอกว่า ได้ยินว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยบุกเข้าไปในแคมป์คนงาน
แล้วเอาปืนยิงเรียงตัว ทำให้คนงานที่อยู่ในแคมป์เสียชีวิตทั้งหมด
พ่อบอกพ่อนี่คือใจสลายเลยอะค่ะ แต่พ่อก็บอกก็ต้องทำใจให้เข้มแข็ง
รอฟังคำยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งเผื่อว่ามันอาจจะเกิดปฏิหาร
เผื่อว่ามันจะมีอะไรที่เหลือเชื่อเกิดขึ้น พ่อก็เอาได้แค่บอกตัวเองว่า
ตั้งสติ ถ้ามีปฏิหารเป็นโชคดีของเรา แต่ถ้ามันไม่มีก็ต้องทำใจให้ได้
คือคุณพ่อรำเภยเนี่ยจะถามว่าแม่สองคนนี้ไปไหนใช่ไหมคะ
คือคุณแม่เพิ่งเสียไปเมื่อปีที่แล้วเองค่ะ โอ้โห
ยังไม่ครบปีดีเลยนะคะเสียภรรยาไปแล้วนี่ต้องมาเสียลูกชายทั้งสองคนพร้อมกันทีเดียวอะค่ะ
พ่อบอกพ่อไม่รู้จะทำใจยังไงเหมือนกันอะ
รายได้ค่อนข้างดีเลยล่ะได้เงินเดือนเดือนละแปดหมื่น
ก็เลยชวนพี่ชายก็คืออภิชาติเนี่ยไปทำงานด้วยกัน
ทั้งสองคนเนี่ยตั้งใจทำงานเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ

นี่ก็ยังไม่ครบกำหนดในสัญญาจ้างงานเลยก็เลยยังไม่ได้กลับมา
แล้วอยู่ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
แสดงความเสียใจกับคุณพ่อรำเภยด้วยจริงๆนะคะ
อีกหนึ่งครอบครัวที่ขอนแก่นเหมือนกันนะคะ

พิชิตนาจันทร์หรือว่าในสดวัยยี่สิบเจ็ดปี

ก็ไปทำงานแล้วก็พักอยู่แคมป์เดียวกัน
กับสองพี่น้องกุศรำก็คือพงเทพกับอภิชาติอะค่ะ

เพราะว่าก็เป็นเครือญาติกันทำงานที่เดียวกัน
แม่ของนายพิชิตก็คือคุณแม่หมวยนะคะ
ก็บอกว่าลูกชายคนเล็กก็คือพิชิตเนี่ย
ไปทำงานที่อิสราเอล ยี่สิบหก ตุลาคมปีที่แล้ว
เพิ่งไปเลยยังไม่ครบปีดีเลยเนี่ย

ตลอดเวลาที่อยู่ที่อิสราเอลก็ติดต่อพูดคุยกันตลอด
ส่วนลูกอีกคนนึงคนโตนายสุรศักดิ์
ก็ทำงานอยู่ที่อิสราเอลเหมือนกันแต่อยู่คนละพื้นที่กัน
ในช่วงวันหยุดเนี่ยพิชิตจะนั่งรถไปหาพี่ชาย
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับพิชิตคือวันที่หกตุลาคมบ่ายสามโมงค่ะ
จนกระทั่งเจ็ดตุลาคมเห็นลูกคนโตโพสต์คลิปการสู้รบ
ส่วนพิชิตลูกคนเล็กเนี่ยหลังจากเกิดเหตุโจมตีเนี่ย
ติดต่อไม่ได้อีกเลยแม่ก็ถามบอก ติดต่อน้องได้ไหมเนี่ย
ติดต่อน้องไม่ได้เลยใจแม่ไม่ดีเลย
นี่คือคลิปวันที่เจ็ดนะคะ

แม่ก็ติดต่อหาลูกชายคนโตบอกพี่พี่ติดต่อน้องได้ไหม
ติดต่อน้องไม่ได้เลยเนี่ยพี่ติดต่อน้องให้แม่หน่อย

ที่ว่ายิงถล่มกันมาเข้ามาห้าพันกว่าลูกจะลงจรวดอะไรพวกนี้ใช่ไหม

แล้วสุดท้ายแม่ก็บอกว่าแม่ก็ได้รับข่าวร้ายค่ะ แม่นั่งไห้ตั้งตีหนึ่งเหมือนเศร้า คือเห็นรูปลูกกับมันเฟซมันก็นั่งไห้อยู่สิไม่ให้กูบังตะลูกมึงกับเฟซมึงอยู่ดีบ่แม่ก็วางสิ

มีแรงงานไทยอีกคนนึง

เขาเป็นชาวโคราชทำงานอยู่ที่อิสราเอลเหมือนกัน

อันนี้น่าเศร้ามาก
เพราะว่าเขาโพสต์คลิปตอนเกิดเหตุก่อน
อันนี้เป็นที่เขาโพสต์ตอนหลังนะ
แต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาจะโพสต์คลิป
เห็นสภาพของห้องของแคมป์คนงานของเขา

แล้วก็โพสต์บอกว่าขอให้เพื่อนของเขาเนี่ย

แล้วได้กลับมากินข้าวกันอีกนะ

นี่อันนี้อันนี้ที่โพสต์ตอนแรกเลย

นี่แอบอยู่นะ

มันจะอยู่กันยังไงอะคะคือรั้วไม่พักเลยอะ
คือเขาอยู่กันหลายคนนะฮะคนงานเนี่ย

แบ่งเป็นหลายห้องพักอะต่างคนก็ต่างหลบ
เขาก็เลยโพสต์เอาไว้นะโพสต์เนี้ยพร้อมกับบอกว่าขอให้ได้กลับมากินข้าวกันอีกนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าขอให้ได้กลับมากินข้าวร่วมกันอีกนะ
แต่วันรุ่งขึ้นนี่ฮะคุณอนุชาเนี่ยโพสต์อีกครั้ง
บอกในที่สุดก็ไม่ได้มากินข้าวด้วยกัน
หลับให้สบายนะแล้วบอกชื่อเพื่อนเอาไว้

มีพ่อใหญ่ปูโจ้ พ่อใหญ่ปูโจ้

แต่เขาบอกสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตในแคมป์ของเขาเนี่ยหกนะฮะค่ะ
คนไทยหกนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณอนุชาเนี่ยโพสต์รูปขาวดำเอาไว้บอก ขอไว้อะไรแรงงานไทย
ที่คีบุส คิซูฟิมหกคน เป็นคีบุสที่ติดกับฉนวนกาซาที่สุด
ทหารเข้าไปเมื่อคืนเพื่อเคลียร์พื้นที่พบศพน้องแรงงานไทยหกศพ

แต่ว่าเขาเขาก็ต่างคนต่างแยกกันหลบแบบ
คือนาทีนั้นก็ต้องหาที่หลบเพื่อเอาชีวิตรอดอะ
คุณอนุชาก็ก็อัดคลิปเอาไว้แล้วก็ได้แต่โพสต์ตอนหลังจากที่เหตุการณ์มันสงบ
แล้วเราออกมาในจุดปลอดภัยได้นะว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย

แต่สุดท้ายตายหกฮะเรา
วิดีโอคอลไปคุยกับคุณอนุชานะครับคุณอนุชาบอกว่า
เขาเชื่อว่าทั้งหกคนเสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอน นายจ้างเองก็ยืนยันมา
เพราะว่าได้มีการเช็ครายชื่อของลูกจ้างหมดแล้วว่าขาดใคร
แล้วเหลือกี่คนอะไรยังไงปรากฏว่าเพื่อนแรงงานไทยทั้งหกคนเนี่ยหายไป
เขาก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เพื่อจะแจ้งข่าวให้กับทางบ้าน
คนที่อยู่ทางเมืองไทยเนี่ยทราบ คุณอนุชาบอกว่า
แล้วทางรัฐบาลก็แจ้งกำหนดการมาแล้วว่าให้บินกลับวันพุธที่สิบเอ็ดตุลาคม
จะถึงไทยพระหัสที่ สิบสอง ตุลาคมเป็นกลุ่มแรกนะฮะที่จะได้กลับเนื่องจากเขาอยู่ในพื้นที่สีแดงติดกับฉนวนกาซ่า
แต่ตอนนี้เขาอยู่ในจุดหลบภัย มีเจ้าหน้าที่อิสราเอลดูแลอย่างดี จัดเตรียมที่พักให้ดูแลเรื่องอาหารการกินให้เป็นอย่างดี

จะเป็นช่วงประมาณสัก ห้าโมงถึง

ช่วงนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะเสียชีวิตช่วงนี้
เห็นหัวหน้าเขาบอกว่ามาประมาณห้าสิบถึงหกสิบคน

เพราะว่ารวมบ้านเขาด้วยประมาณสิบสี่คนสิบห้าคนครับ

ถ้าฟังจากที่คุณอนุชาโพสต์เอาไว้เนี่ย
เขาบอกว่าคีบุสคีซูฟิมนี่เป็น
เป็นจุดที่ติดกับฉนวนกาซ่ามากที่สุด ค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
หนึ่งในหกแรงงานที่เสียชีวิตที่คุณอนุชาบอกเนี่ย
ชื่อจักรพงศ์จันทรเสนา
นี่นะฮะอ่าทางบ้านบอกชื่อม่อนนะค่ะอ่า
คุณจักรพงศ์นะฮะอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปีเองนะน้องมิ้น
นี่ฮะเป็นชาวบ้านบ้านเดียมนะครับ
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสี ก็ไปที่บ้านนะฮะ
ได้เจอกับคุณแม่ของคุณจักรพงศ์นะครับคุณแม่อายุหกสิบเก้าปี
แม่บอกว่าจักรพงศ์ลูกชายเพิ่งไปทำงานที่อิสราเอลได้แปดเดือน
โทรคุยติดต่อกันตลอด เพิ่งคุยล่าสุดเนี่ยคือก่อนเกิดเหตุ
ลูกบอกว่าเดี๋ยวอีกสองเดือนเนี่ยเงินเดือนจะออกแล้ว
แล้วจะส่งเงิน กลับบ้าน จากคำบอกเล่าของ ภรรยา ของลูกชาย ปานใดดอกว่าซั้น แต่กี้ก็ได้ยินแต่เสียงมันว่า บักว้ายเนาะ
บอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพิ่งโทรไปหา
ปลายสายที่อิสราเอลเนี่ยได้ยินมีเสียงไซเรน มีคนเรียกให้เข้ามาหลบภัย
แล้วยังมีเสียงเหมือนกับ หัวเราะหัวเราะอยู่
ก็คิดว่าสามีเนี่ยน่าจะปลอดภัย แต่หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งการแจ้งข่าวของเพื่อนคนงานด้วยกันก็คือคุณอนุชานั่นแหละ
แต่แม่บอกว่าตอนนี้แม่ก็ไม่อยากจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
คือเขาก็อยากจะให้พอมีความหวังหลงเหลืออยู่บ้าง
เพราะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการไง
ก็หวังว่าลูกชายจะไม่ใช่คนที่เสียชีวิต
ขณะที่คุณพ่อนะฮะคุณพ่อทองเลื่อนอายุเจ็ดสิบปี
คุณพ่อเองก็ป่วยติดเตียงอยู่นี่เห็นไหมฮะนั่งใกล้กับคุณแม่
คือ พ่อแกก็กระดูกทับเส้นคอฮะ แต่รู้ข่าวก็ร้องไห้
คือเอาละยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่แจ้งข่าวอย่างนี้

ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้เป็นลูกชายเลย

เอานะคือขออย่าให้เป็นจริงเลย
พ่ออยู่บ้านพ่อจะทำบุญทำทานสร้างสมกุศลหาลูกนะ
ลูกนะ ลูกเกิดพบหนาชาติหนานะลูกนะ

ลูกเนอะ สุดที่รักเนอะ สุดที่รักก็คือลูก
พ่อก็ไปไม่ได้แม่ก็แก่แล้ว
หาเงินมาสร้างเนี่ยสร้างตัว

บอกว่าได้ยินข่าวจากเพื่อนคนงานที่แคมป์เดียวกันกับน้องชาย
บอกว่าน้องชายเสียชีวิตแล้ว
ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อ
ก็โทรไปถามเพื่อนคนงานในแคมป์เดียวกันที่หนีตายอยู่ด้วยกันเนี่ย
เขาก็ยืนยันว่าจักรพงศ์เสียชีวิตแล้วจริง

พี่ชายบอกไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดยังไง

นี่พี่ชายนะชื่อคุณสนทยา
คุณสนทยาบอกถ้าเลือกได้เนี่ย ขอตายแทนน้องได้ไหม

แทนให้เป็นผมได้ไหม อยากเป็นอย่างนั้น คือตอนนี้ก็คืออยากให้เป็นเราและเป็นคนที่ทำงานที่นู่น

เรารักน้องคนนี้เรามากไหมคะพี่

มันไม่ถูกกันก็รักกันเหมือนเดิมแหละ

ไปอยู่ที่ไหนก็ให้กลับมาครับถึงจะเป็นศพไร้วิ

ก็ขอให้กลับมาครับมาโดนติดจนใจใครก็ได้ครับ

ที่ก็เป็นครอบครัวของผู้สูญเสียค่ะ
บ้านเห็นบอกว่าอยู่ใกล้กับบ้านของคุณแจ็คเนี่ยแหละค่ะ

เป็นครอบครัวของนายอนุชาโสภากุลหรือว่า

นี่คือคุณแจ๊คค่ะอนุชาโสภากุลนะคะ
ชื่อจริงจะเหมือนกับคุณอนุชาคนโพสต์นะ

คนนั้นคือคุณอนุชาบุญญสารนะคะ

ย่าบอกย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด

จนกระทั่งหลานบอกขอไปทำงานต่างประเทศนะ
จะหาเงินใช้หนี้ที่บ้าน
แล้วก็มาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ

อย่าเป็นแจ๊คเลยขอร้องอย่าเป็นแจ๊คหลานย่าเลย

ย่าบอกถ้าย้อนเวลากลับไปได้วันนั้นน่ะ
วันที่แจ๊คมาขอย่าว่าขอไปทำงานต่างประเทศ

บอกว่าจะไปหาเงินมาให้ อืม
ทำทำไมแกถึงตัดสินใจไปทำงานที่นู่นนะคะ มันบ่มีเด้อ
แล้วตอนไปนี่เป็นห่วงหลานไหมคะ โอ้ย
เป็นแล้วเนาะลูกเอ้ยว่าเป็นยังไง แต่ลูกชายก็บ่ห่วงทอหลาน ติดต่อโทรมาหาคุณยายบ่อยไหมคะ มัน เดือนละเทื่อสอง เทื่ออยู่มัน บ่อยอยู่ แต่ว่า ย่า บ่มีโทรศัพท์จังซี่ โอ้ยจัก
ส่วนปู่จันทร์นะคะปู่ของแจ็คเนี่ย

แจ็คเนี่ยมีแค่น้องชายคนเดียวไม่ได้มีครอบครัวที่ไหนนะคะ

ตอนที่ไปหลบซ่อนตัวที่บังเกอร์

ขอรอคำยืนยันอย่างเป็นทางการ

เผื่อมันจะมีปฏิหารเกิดขึ้น

หลานปู่เป็นคนขยันทำมาหากิน
เรียนจบมสามก็ไปศึกษาต่อวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือ
โรงเรียนก็ส่งไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นสามปี

ได้เดินทางไปทำงานที่อิสราเอล
จะหมดสัญญากลับมาบ้านอยู่แล้วนะ
ไม่ได้กลับมาค่ะ

ท่านรู้จักไปถามพ่อแม่เขากัน ค่ะ
พ่อแม่เขาไปอำเภอไปนั่นก็เต้ ถ้าสมมุติว่าน้องยืนยันแล้วว่าค่ะว่าน้องน่าจะเสียชีวิตจริงๆอยากให้ อยากให้เอาช่วยพาร่างน้องกลับมาไหมคะ อ๋อ

จากพ่อแม่เขาสิวางได้ทันลา

เขาย้ายออกจากปู่จากย่า
ผู้ยากเฮ็ดหน้าสองคนสองเสาซื้อ

ใช่ค่ะส่วนใหญ่อายุประมาณยี่สิบกลางปลายอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ
อีกหนึ่งคนนะฮะที่เป็นแรงงานไทย
ที่ญาติได้รับแจ้งจากทาง

ว่านายจ้าง บอกว่าเขาเสียชีวิตแล้วจากเหตุการณ์สู้รบที่อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณไกรสอน ไกรสอนอรันถิต ชื่อเล่นชื่อเหลย อายุเพิ่งยี่สิบเก้าปีนะฮะ นี่นะครับ ค่ะ อืม
เป็นชาวตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
วันนี้หลังจากที่ ทราบข่าวเนี่ยคุณแม่ก็ร้องไห้นี่ภาพจาก เฟซบุ๊ก ของ เหลยไกรสอนนะฮะ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานดูแลฟาร์มไก่ ได้เงินเดือนเดือนหนึ่งก็ตก ห้าหกหมื่นบาท
นี่คุณแม่นะฮะคุณแม่ชื่อคุณแม่เพล นะครับ แม่บอกว่าลูกชายไปทำงานอิสราเอล
สัญญาจ้างห้าปีสามเดือนเงินเดือนเดือนละห้าหกหมื่นส่งมาให้ทางบ้านทุกเดือน
คุณอรัชพรเชื่อไหม สัญญาห้าปีสามเดือนจะครบสัญญาเมื่อไหร่รู้ไหม ค่ะ เมื่อไหร่คะ
พฤศจิกายนเดือนหน้า เหลืออีกเดือนเดียว แม่บอกจะครบสัญญาจะกลับบ้านอยู่แล้ว อีกนิดเดียวเอง โอ้
ลูกชายบอกว่ากลับมาเนี่ยจะบวชให้แม่ แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
แม่บอกหัวใจสลาย มีแชทนะครับ หลังจากเกิดเหตุสู้รบกันยิงกันถล่มกันตั้งแต่วันเสาร์นะฮะ
คุณแม่บอกว่านี่ส่งข้อความไปหาลูกชายความจริงก็ถามแล้วก็โทรคุยกันตลอดนะ
แต่นี่คือแชทสุดท้ายถามลูกชายไปคือช่วงเช้าช่วงวันอาทิตย์แปดตุลาคม
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกา เพื่อจะถามข่าวคราวที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่คุณแม่พิมพ์ไปถามเลยเป็นยังไงบ้างลูก อิสราเอลเป็นยังไง
พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นอนไม่หลับ เป็นห่วง
อยู่ดีสบายดีก็ไลน์ไปบอกพ่อใหญ่ด้วยนะลูก นี่นะฮะ คือทาง
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคงเป็นห่วงอะบอกให้เหลยเนี่ยให้หลาน
เนี่ยไลน์ไปบอกหน่อย แต่เลยไม่ตอบเลยฮะลูกชายไม่ตอบกลับเลย
แม่โทรติดต่อหาก็ติดต่อไม่ได้ คุณแม่บอกว่าลูกชายเนี่ย มี
ลูกสาวสองคนนะครับ คนโตอายุเก้าขวบคนเล็กอายุเจ็ดขวบ นี่ฮะ ตอนนี้ แม่
ก็เป็นห่วงหลานมาก เพราะว่าตอนนี้คุณพ่อเขาทางอิสราเอลยืน
ยันว่าเสียชีวิตแล้ว แม่ทราบข่าวได้ยังไงก็คือมีคนที่ ค่ะ
อยู่ที่อิสราเอลนั่นแหละที่เป็นแรงงานเนี่ยเขาส่งข่าวมาบอก บอก
ไกรสอนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ตอนนั้นลูกชายเข้าไปหลบในแคมป์
ซึ่งเป็นที่หลบภัยตอนที่มีเหตุบุกโจมตีทำให้มีคนไทย
เสียชีวิตหลายคน หลังรู้ข่าวแม่ช็อกจนพูดไม่ออก แต่สุดท้าย
ก็ต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เสียดายก็แค่ไม่ได้
เห็นลูกชายบวชพระให้แม่ไม่ได้แม้แต่จะจับผ้าเหลืองถ้าเป็น
ไปได้เนี่ยแม่บอก ขอภาวนาให้ปฏิหารมีจริง ขอให้สุดท้ายลูก

ทหารเขาถ่ายรูปไปให้ดู ไปให้คนที่ อยู่ ดูว่าใช่ไหมใช่
เพื่อนคุณไหมเขาก็เลยบอกว่าใช่ใช่แน่นอนเพราะลูกชายกับ
เขากินอยู่ด้วยกันมาตลอด บางทีแม่ก็อยากภาวนาว่าไม่อยากให้
มันเป็นความจริงไง แต่เห็นนายจ้างเห็น เพื่อนเขา บอกมาอย่าง
งั้น นายจ้างเขาก็ confirm นายจ้างเขาขอโทษ แม่ก็อยากรอ
คอนเฟิร์มแล้วก็อยากได้ร่างน้องกลับขึ้นมาเมืองไทยเหมือนกัน
ก็หลังจากทราบข่าวก็มีเพื่อนที่โพสต์แสดงความอาลัยนะฮะ
ให้กับคุณไกรสอนหรือว่าเหลยเป็นจำนวนมากนะครับ นี่ฮะหนึ่งในนั้นก็ที่
คุณอนุชาเองก็ได้โพสต์เอาไว้ด้วยนะฮะ นี่บางคนก็บอกขอแสดง
ความเสียใจกับครอบครัวญาติพี่น้อง มีบอกเพื่อนเหลยแอดเพื่อน
ผมมาเมื่อสามวันก่อน ทำงานที่ฟาร์มไก่ประเทศอิสราเอลเล่น

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างสุดซึ้ง
มีข้อความหนึ่งบอกขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวไม่
คิดเลยว่าคนไทยบ้านเดียวกันสองคน

ภรรยาของคุณเหลยเนี่ยค่ะ
เธอบอกเธอทราบข่าวสามีเสียชีวิตจากญาตินะคะ
ล่าสุดที่ได้คุยกับสามีก็คือสัปดาห์ที่แล้ว

หมดสัญญาแล้วจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว
คือถามว่าทำไมสามีถึงไปทำงานที่ต่างประเทศ
สามีบอกว่าอยากจะยกฐานะทางบ้าน
ก็คืออยากให้ทางบ้านมีเงินมีทองใช้จ่าย

นี่พอมารู้ว่าสามีเสียชีวิตเนี่ยเธอบอก
ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีเลยค่ะ มาทราบข่าวตอนไหนว่า คิดว่าแฟนเราจะเสียชีวิต เมื่อวาน เรารู้ได้ไง รู้ในข่าวฮะ โทรถามใคร ดูในข่าว โทรถาม โทรถามญาติ โทรถามญาติ แล้วตอนที่คุยกับแฟนครั้งล่าสุดแฟนว่าไงตอนนั้น

คุณยายสุดวัยหกสิบแปดปีเนี่ยบอก
รู้สึกไม่ดีตั้งแต่คืนก่อนแล้วเพราะว่าฝันร้ายค่ะ

ฝันว่าจะไปที่นาแต่ตาห้ามบอกโอ๊ยฟ้าจะพาอย่าไป
แกก็ดึงดันไปแล้วฟ้าก็ผ่าโคร
ลงมาตรงหน้าเลยดีไม่ลงตัวแกแต่ผ่านลงมาตรงหน้าแกก็สะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา พร้อมกับรู้ข่าวร้ายอะค่ะว่าหลาน
เสียชีวิตนะคะ แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีญาติของอีกหนึ่งแรงงานไทยนะครับ
ทางเพื่อนแรงงานเขาแจ้งข่าวกันว่าเสียชีวิตแล้ว
นี่คือคุณธีรพงศ์กลางสุวรรณชื่อเล่นชื่อดอนนะฮะ
ทำงานที่อิสราเอลเหมือนกัน
คือที่เพื่อนเขาโพสต์บอกเสียชีวิต
แคมป์เดียวกันหกคนใช่ไหมมันอยู่ใกล้ฉนวนกาซ่าที่สุดเลย
ค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ชมดูแผนที่ตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
จะได้เห็นภาพชัดเจนว่าโอ้โหนี่มันหยุด
อยู่ใกล้ฉนวนกาซ่าที่สุดสำหรับแคมป์ที่หกคนตรงนี้แล้วมัน
วันเสาร์เข้ามาปุ้งปั้งตามคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้นะฮะ
คือเป็นอย่างที่บอกว่านอกจากยิงขี่ปนาวุธแล้วเนี่ย
กลุ่มฮามาสเนี่ยเข้ามาทั้งทางเรือเร็วเข้ามาทั้งทางบก
แล้วก็ร่มร่อนทางอากาศถูกไหมคะแปลว่าจุดแรกที่เขาจะเจอ
ก็คือจุดที่ติดกับพรมแดนฉนวนกาซ่ากับอิสราเอล ก็เป็นแคมป์คนงานนี่แหละค่ะ
แล้วพังรั้วแล้วก็บุกเข้าไปด้วยใช่ไหม รั้วเข้ามาเลย
แล้วก็ไล่บุกเข้าไปในพื้นที่ไล่ยิงพลเรือน
แล้วก็มีจับคนในฝั่งอิสราเอลไปร้อยกว่าคนใช่ค่ะ
ร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นคนไทยสิบเอ็ดคน แล้วก็มีต่างชาติด้วย
คนบางคนก็รู้ชื่อบางคนก็ยังไม่รู้ชื่อ ผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์
บางคนก็ยืนยันชัดเจนจากเพื่อนคนงานหรือว่าแรงงาน ค่ะ
บางคนก็ยังไม่รู้เพราะว่าสิบแปดคนในขณะนี้เนี่ยเราเช็คชื่อได้เนี่ย
เท่ากับว่าเหลือเจ็ด นั่นเท่ากับว่าเจ็ดคนที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครที่เสียชีวิต ที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
กับ ในสิบเอ็ดคนที่ยังไม่รู้ว่าคือใครบ้างนอกจากภาพนิ่งที่เราเห็นแล้วมีชื่อออกมา สามสี่ คนเนี่ย
ว่าโดนจับเป็นตัวประกัน เท่ากับว่า ญาติพี่น้องที่เขายังติดต่อคนของเขาไม่ได้เนี่ย
ค่ะ ตอนนี้เขาโอ้โหยุ่งเลยนะฮะว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะเพราะไม่รู้ว่ามันจะ
ญาติครอบครัวเขาจะอยู่ในในช่องไหนในหน้าจอของเราตอนนี้อะคะ ถ้าอพยพออกมาแล้วอยู่ที่ปลอดภัยแล้วขอกลับไทย สามพัน
คนอันนี้เขารู้เขาคงแจ้งข่าวกันแล้ว ว่าลงทะเบียนกันเอาไว้อันนี้
หรือไม่ขอกลับห้าสิบสองคน อันนี้ก็แจ้งไว้เหมือนกันว่าเป็นใครบ้างแต่เนี่ยในช่องสีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ยคนที่ยังติดต่อครอบครัวตัวเองไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงช่องไหนยังไงกันบ้าง
นอกจาก จะได้รับการแจ้งข่าวมาจากนายจ้างหรือว่าแรงงานด้วยกันใช่ไหม ค่ะ
แต่เขาก็อยากจะภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่เถอะ
หนึ่งในผู้ที่ได้รับการแจ้งว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์เนี่ยก็คือเมื่อสักครู่นี้
คุณดอนธีรพงศ์กลางสุวรรณ
อยู่ที่หนองหานอุดรธานีนะฮะ
บางคนนี่ถึงกับเป็นลมเลยนะฮะ
นี่คือช่วงที่ญาติแล้วก็ภรรยานะครับได้รับการแจ้งข่าวว่า
คุณดอนธีรพงศ์วัยสามสิบแปดปี
เสียชีวิตลงแล้วนะฮะที่อิสราเอล

ส่วนอีกคนที่เป็นลมนั่นคือแม่ยายนะครับ

คุณสุดานะฮะหรือว่าคุณดี้นะครับอายุ๓๖
ส่วนแม่ยายที่เป็นลมก็คือคุณแม่วัฒนานะครับ
ส่วนนี้ก็ญาติอีกคนนึงก็เป็นลมเหมือนกัน

คือคุณสุดาเนี่ย ในภาพเนี่ยเป็นเป็นเป็นไผครับ
อยู่ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองหานอุดรธานีนะครับ
เธอบอกว่า ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ ค่อนข้างชัดเจนว่าที่เกิดเหตุที่เป็นที่พักห้องพักของสามีในแคมป์คนงาน
แล้วก็มั่นใจว่าเห็นสามีอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เธอก็เอาแชทของเธอกับสามีให้ทีมข่าวดู
จะเห็นว่าเมื่อวันเสาร์วันเกิดเหตุยิงถล่มสู้รบกันวันแรกนะฮะ
สามียังแชทมาคุยกับเธออยู่เลย
เธอก็ถามสามีเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
สามีบอกยังยิงกันอยู่
นี่ขวามือคือคุณสุดานะฮะนี่ฮะ

ช่วงเที่ยงเนี่ยคุณสุดาส่งไปสองข้อความ
สุดท้ายเนี่ยคือคำว่าเปิดออนไว้หน่อย

ทึบเนี่ย เหมือนกับมันส่งไปไม่ถึงหรือยังไงเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าเธอแต่งงานกับสามีมาหลายสิบปีนะครับ
มีลูกสาวด้วยกันสองคนตอนนี้คนโตอายุสิบแปดคนเล็กอายุสิบหก
สามีเรียนจบปวชแผนกบัญชี
ก่อนหน้านี้ทำไร่มันแล้วก็กรีดยางพารา
จนสามีบอกอยากไปทำงานที่อิสราเอล
เพราะว่าเงินเดือนมันดีรายได้ดีจะได้ปลดหนี้ปลดสินให้ครอบครัว
ไปทำงานเกษตรที่นั่นครอบครัวมีหนี้สินอยู่ล้านหนึ่ง
สามีไปทำได้สองปีสิบเดือนเงินเดือนได้เดือนละห้าหมื่น
ความจริงแล้วเนี่ยมีกำหนดจะกลับมาเยี่ยมบ้านสิบห้าตุลาคมนี้นะ
ยังไม่ได้หมดสัญญานะแต่จะกลับจะพักกลับมาเยี่ยมบ้าน กลับมาเยี่ยมบ้าน
บอกกันล่วงหน้าไว้แล้วนะแต่สุดท้ายไม่ได้กลับครับ
เพราะว่าบ่ต้องห่วง จะเลี้ยงลูกเอง บ่ต้องห่วงดอก นอนหลับให้สบายซะ เพราะเมื่อยแล้ว เลาสู้มาเมื่อยมาคักแล้ว บ่ต้องห่วงแล้วจ้า ส่วน คุณแม่นะฮะคุณแม่ของคุณธีรพงศ์นะครับ
คุณแม่อายุหกสิบปีบอกว่าลูกชายเดินทางไปทำงานที่อิสราเอล
ส่งเงินกลับมาบ้านทุกเดือนลูกชายตั้งใจไปหาเงินเพื่อปลดหนี้ให้กับครอบครัว
แล้วก็มีสัญญาการทำงานในห้าปีสามเดือนนะครับ
ตั้งแต่ที่เป็นข่าวออกมาก็ติดต่อหาลูกชายไม่ได้เลยนะครับ
เพราะถ้าลูกชายยังมีชีวิตอยู่แม่เชื่อว่าคงติดต่อได้บ้าง
แต่ลูกชายเงียบไปเลยแม่เครียดจนทำอะไรไม่ถูก
อยากบอกลูกว่ารักแล้วก็คิดถึงมาก
อยากให้ลูกเนี่ยได้กลับบ้านแต่ถ้าลูกเสียชีวิตแล้วจริง
ก็ขอให้ลูกได้ไปอยู่ในที่ที่ดี ยังบ่ทันบอกอยู่ แต่เพิ่นก็ถามล่ะว่าสิเอาศพมารึเอาดูก แม่อยากได้ศพมาเห็นครั้งสุดท้าย ขอกรุณาช่วยเต็มที่แหน่เด้อ

พ่อบอกว่าก่อนจะได้รับแจ้งข่าวร้ายเนี่ย

ฟันตัวเองเนี่ยหลุดแล้วก็ใช้มือดึงฟันแล้วเครื่องทิ้ง
ทีแรกคิดว่าลุงที่นอนป่วยอยู่จะเสียชีวิตหรือเปล่า
เพราะเขาบอกมันเป็นลางไม่ดีใช่ไหมฝันว่าฟันหลุด
สุดท้ายกลายเป็นลูกชายที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล
และที่สำคัญเศร้าไปกว่านั้นอีก
ลุงก็เสียชีวิตวันนี้เหมือนกัน
กลายเป็นว่าข่าวร้ายสองข่าวที่บ้านหลังนี้เลยนะฮะ
อีกหนึ่งครอบครัวก็บีบหัวใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมใช่ไหมคะ
วันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมเนี่ยเป็นวันเกิดของ
เด็กชายวัยสองขวบคนหนึ่งที่จังหวัดน่านนะคะ
พ่อของน้องเนี่ยทำงานอยู่ที่อิสราเอล
แม่เนี่ยอยู่กับน้องที่จังหวัดน่านก็โทรคุยกัน

เดี๋ยวพ่อซื้อของขวัญมาให้ ครับ

เพราะว่าเจ็ดตุลาคมวันนั้นเขาเสียชีวิตค่ะ
รอให้รอเงินเดือนเข้าออกเดี๋ยวเขาจะซื้อของขวัญให้ลูก
แต่เขาไปก่อนแล้วเขาก็ตายวันที่เจ็ด ตอนเช้าแล้ว
นี่คือภรรยาของนายธวัชชัยแทร่เท้าหรือว่านายเช้งนะคะ
อีกหนึ่งผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์การสู้รบระหว่างกลุ่มฮามาสแล้วก็อิสราเอลค่ะ
ร้องไห้สะอึกสะอื้อเลยเพราะว่าเมื่อวันที่เจ็ดนั่นน่ะ
คุยโทรศัพท์กับสามีเองเพราะสามีโทรมาอวยพรวันเกิดลูกชายวัยสองขวบ
นี่คือในเซ้งนะทางขวามือ โทรมาอวยพรวันเกิดลูกชายบอกรอเงินเดือนพ่อออกก่อนนะ
เดี๋ยวจะซื้อของขวัญให้ครับแล้วเรื่องที่เธอรับรู้เนี่ยแค่รู้ว่าสามีตายในวันเกิดของลูกก็เศร้าใจแล้วนะคะครับ
ยิ่งมารับรู้ว่าตายยังไงเนี่ยเธอบอก ใจสลายเลยค่ะ
เธอเล่าบอกว่าเพื่อนสามีค่ะ โทรมาบอกแจ้งข่าวร้ายกับเธอว่าสามีเสียชีวิตในวันที่เจ็ดตุลาคมนั่นแหละ
วันเดียวกันกับวันเกิดของลูกชายเลยวันนั้นวีดีโอคอลคุยกับนายเซ้งนะคะ
เธอบอกเธอก็ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นเลยสามีก็ยืนชี้ให้ดูว่าเนี่ยเนี่ยจรวดมันยิงมาจากทางนี้นะทางนั้นนะ
ระหว่างทำงานเนี่ยอยู่มีจรวดตกลงมาด้วยแต่เขาก็ยังรอดมาได้
หลังเลิกงานกลับแคมป์ที่พักสามีโวยพรวันเกิดลูกชายบอกเงินเดือนออกเดี๋ยวพ่อซื้อของเล่นให้นะ
แล้วก็ได้ยินเสียงตู้มเป็นเสียงระเบิดใกล้ใกล้แคมป์ค่ะ สามีบอกว่าเออเดี๋ยวขอไปหาอะไรกินก่อน
แล้วก็บอกว่าเออเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วจะได้หนีทัน
หลังจากนั้นสามีขาดการติดต่อไปเลย จนกระทั่ง เก้า ตุลาคมค่ะเมื่อวานนี้ ติดต่อผ่านเพื่อนสามีที่ทำงานอยู่ที่แคมป์เดียวกัน
เพื่อนบอกว่าเซ้งตายแล้ว คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้นะคะว่า ตอนนั้นเราทุกคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
วงกินข้าวเลยแหละแล้วอยู่ๆกลุ่มติดอาวุธก็บุกเข้ามาที่แคมป์ขว้างระเบิดใส่แล้วก็กราดยิงคนงาน
เช้งถูกยิงที่ขาแล้วก็ที่เอวแต่ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตนะคะแค่บาดเจ็บ
แต่ว่าฉันถูกกลุ่มติดอาวุธลากออกไปยิงซ้ำที่ศีรษะค่ะ
ตรงไหนพื้นที่ไหนของอิสราเอลนี่ค่ะมีภาพนี้จำได้ไหมคะภาพนี้เราเคยเห็นแล้ว
สองคน เขียนว่ามึงจากกูไปจริงแล้วเหรอเพื่อนรัก
ภรรยาของนายเช้งยังเล่าด้วยนะคะว่าครอบครัวเนี่ยมีฐานะยากจน
นี่ก็เร่งทำงานจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวนี่แหละ
เอาไว้ต่อเติมบ้านอยู่อาศัยยามแก่เท่า
เชนก็เลยตัดสินใจไปทำงานที่อิสราเอล
ก็กู้หนี้ยืมสินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง
จะเดินทางไปได้ปีครึ่งเท่านั้นเอง
ตั้งใจว่าจะต่อเติมบ้านนี่เพิ่งสั่งซื้อเสามา

ไม่รู้ว่าจะนำศพกลับมาประกอบพิธีตามความเชื่อได้ยังไงด้วยซ้ำ
ภาครัฐเองก็เอาแต่บอกว่ายังไม่มีการยืนยัน

นายแสงสุขงามทวีกูลค่ะแรงงานไทยในอิสราเอล
ก็ให้สัมภาษณ์ทางวีดีโอคอลกับทีมข่าวนะคะว่า
การสู้รบเนี่ยมันก็ยังมาไม่ถึงที่ทำงาน
เพราะว่าเขาทำงานอยู่ช่วงตอนกลางของอิสราเอล

ฉนวนกาซ่าก็คือทางตอนใต้ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าแต่ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ตอนกลางของอิสราเอลเนี่ย

สภาพจิตใจเขาย่ำแย่มากเขาอยากกลับบ้าน
จากที่เราได้ข้อมูลจากแรงงานทั้งที่มีการวีดีโอคอลคุยกันทั้งเมื่อวานและวันนี้ค่ะ

แม้ว่าตอนนี้จะเกิดสงครามอยู่ใช่ไหมคะ ครับ

เขายังคงต้องทำงานต่อทั้งที่มันมีการสู้รบเกิดขึ้นแบบนี้

ก็คือนายบรรวัฒน์นะคะ หรือบรรวัชระอันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมขออภัยนะคะ ถ้าอ่านไม่ถูก นามสกุลแซ่เท้าค่ะ ก็ไปทำงานที่อิสราเอลเหมือนกัน แม่กับภรรยาบอกว่าติดต่อครั้งสุดท้ายได้
ตุลาคมช่วงก่อนเก้าโมงวีดีโอคอลคุยกันสามีขอดูหน้าลูกที่เกิดมาที่ยังไม่ได้เจอ
เห็นแค่ผ่านวีดีโอคอลเท่านั้นแล้วสัญญาณก็ถูกตัดไปเลย
แล้วก็ติดต่อสามีไม่ได้อีกเลยนะคะ
ได้ยินว่าสามีถูกยิงชายโครงบาดเจ็บ
ตอนวิ่งไปปิดประตูแล้วก็ถูกจับตัวไป
พร้อมกับคนไทยที่ถูกแจ้งชื่อว่าถูกจับตัวไป
แต่พอตอนที่ไปไล่ดูรายชื่อค่ะก็
ยังไม่มีรายชื่อของสามีเธอนะคะ

ที่สามีเธอถูกจับอยู่บนรถ
ท่าทางหวาดกลัวที่ถูกเผยแพร่อยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ

ซึ่งเธอบอกว่าคนนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นที่เราทำลูกศรจิ้มเอาไว้น่ะ

ไปทำงานได้เก้าเดือนก็ส่งเงินกลับบ้านมาชำระหนี้
ปัจจุบันก็ยังจ่ายหนี้กันไม่หมดเลยแล้วนี่ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าสามีเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงนะคะ
โอ้โหดู ลูกยังเล็กอยู่เลยอะ

คือถ้าถามว่าแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยรู้ไหมว่าสถานการณ์ที่นั่นมันเป็นแบบไหนอย่างไร
ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะทราบนั่นแหละว่าพื้นที่ของอิสราเอล
หรือว่าทางปาเลสไตน์ทางฮามาสฉนวนกาซ่าเป็นแบบไหนยังไง
สงครามมันน่ากลัวแน่ ความจนมันก็น่ากลัวนะ ค่ะ
ถูกต้องค่ะความจนอาจจะน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ
แต่เขาก็คงไม่คิดว่ามันจะเป็นสงครามขนาดนี้ไง
คือปกติแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันก็จะมีการผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างเงี้ยอยู่เป็นระยะระยะอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้คือครั้งที่หนักที่สุดในรอบยี่สิบปีค่ะ
และมันหลุดรอดผ่านหน่วยข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอลมาได้
ที่ปกติแล้วเนี่ยหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลถือว่าเป็นหน่วยข่าวกรองระดับต้นของโลก
อันดับแบบ top ไฟว์ เลยอะค่ะไม่แพ้อเมริกา
แต่ครั้งนี้ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เพราะไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น
แล้วเป็นฝั่งฮามาสที่บุกเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยนะ
ใช่ค่ะทั้งยิงขี่ปนาวุฒิทั้งบุกเข้ามาทั้งบกอากาศน้ำ

เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยท่านติดตามเปิดปากกับภาค
ผมคุยกับนักวิชาการสองท่านที่ศึกษาพื้นที่เป็นอย่างดีเนี่ย
รวมทั้งคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วทางฮามาสของที่ดูแลเรื่อง
กับฝั่งเวสแบงค์เนี่ยมันต่างกันยังไงแล้ว อาวุธที่ว่า
เป็นขีปนาวุฒิเป็นจรวดเป็นระเบิด
ยิงเข้ามาเป็น สี่พัน ห้าพัน ลูก

เพราะพื้นที่ก็แทบจะติดทะเลอยู่แล้ว
มีอียิปต์มีอิสราเอล ที่เป็นพรมแดนอีกเนี่ยล้อมรอบอีกเนี่ย
เขาบอกนักวิชาการบอก
เขาก็อาจจะพัฒนาอาวุธของเขาขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีต่าง

เพราะไอ้ครั้นจะแบบจะแบกอาวุธมาส่งกันมันคงเป็นไปไม่ได้

การเอาละมันก็เป็นเรื่องการเมืองระหว่างอิสราเอลปาเลสไตน์ฮามาส
ฉนวนกาซ่าอะไรก็ว่าไป แต่คนไทยที่ไปทำงานเนี่ย
คงไม่คิดว่ามันจะสงครามขนาดนี้ หรือกลุ่มที่บุกเข้ามาเนี่ย ใช่ค่ะ
จะเป็นกลุ่มไหนก็ไม่รู้ล่ะมาถึงตรงจุดแคมป์ของเขาอะ
พื้นที่ของเขาใครจะไปคาดคิดว่าจะถูกกราดยิงขนาดนั้น
ใช่เพราะปกติแล้วจริงแคมป์คนงานส่วนใหญ่มันอยู่
พื้นที่การเกษตรของอิสราเอลส่วนใหญ่มันอยู่ทางใต้ใช่ไหมคะ
ก็จะติดกับฉนวนกาซ่าส่วนใหญ่แทบจะทุกแคมป์คนงานเลยค่ะ
มีเตรียมเอาไว้ให้สำหรับคนงานอยู่แล้วเผื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน
ในกรณีที่อะเดี๋ยวมียิงกันบ้างสู้กันบ้างแต่อันเนี้ย
มันร้ายแรงที่สุด
ที่เคยมีมาในรอบ ยี่สิบ ปี ไม่มีใครคาดคิดจริงๆ

คือถ้าเกิดระเบิดมันลงขีปนาวุจรวดมันลง
แล้วตู้มแล้วพังราบเป็นหน้ากลอง
อันนี้มันก็ยังพอจะจะมองภาพออกเรื่องของสงครามใช่ไหม

แต่ที่แรงงานไทยเขาบอกไอ้แบบบุกเข้ามาถึงแคมป์
แล้วมาไล่ ยิงกราด ยิงหรือจับตัวไปแล้วแล้วยิงอย่างเงี้ย ไล่กราดยิง

ยังเขาไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้ไง

คนที่ถูกจับไปอันนี้ก็น่าห่วงนะสิบเอ็ดคนนะ

ก็ต้องรอการเจรจาว่าเขาจะยอมปล่อยตัว
หรือว่าจะแลกเปลี่ยนมีข้อแม้แบบไหนอะไรยังไง
ไทยเราก็อาจจะต้องให้ทางอิสราเอลช่วยเจรจา
หรือว่าเราจะหาทางในการคุยกับทางฝั่งของ
คนกลางที่จะคุยกับฮามาส หรือว่าปาเลสไตน์ให้ช่วย
คุยกับทางฝั่งของปาเลสไตน์ฝั่งฮามาสทางกาซ่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับมีภรรยาของชาวมงค์คนหนึ่ง
เขาเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์นะแต่เขาก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ย
อยู่ที่ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย
แรงงานคนนี้ชื่อในดัวแทร่ย่างอายุ สามสิบห้า ปีเป็นชาวมงค์นะฮะ
ภรรยาอยู่ที่ตำบลดงมหาวันที่เชียงราย
นี่คุณชื่อเหมือนคุณมิ้นเลยนะชื่ออรัชพร
เธอบอกว่าไม่รู้ว่าภรรยาของเธอสามีของเธอเนี่ย
จะอยู่ในกลุ่มตกสำรวจหรือเปล่าเพราะรายชื่อของแรงงานที่เสียชีวิต
เป็นแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยมีสิบสองคน
เธอดูรายชื่อแล้วเนี่ยหรือว่าคนที่เขารู้ชื่อกันแล้วก็แล้วแต่เนี่ย
คือสามีเธอเนี่ยได้รับแจ้งจาก เพื่อนแรงงานด้วยกันเนี่ย
ว่าเสียชีวิตคือดัวแทร่ย่างความจริงมันควรจะเป็นสิบสามหรือเปล่า
อันนี้เธอไม่แน่ใจนะ แต่เอาเป็นว่าเธอได้รับการยืนยันจากเพื่อนแรงงานของสามี
ว่าสามีเธอเสียชีวิตแล้วเธออยากให้ทางการไทยเนี่ย
ช่วยพาสามีเธอเนี่ยกลับประเทศด้วย นะฮะ ช่วยนำร่างกลับบ้านเกิดด้วย
สามีเธอ ไปทำงานที่อิสราเอลได้สองปีส่งเงินกลับมาบ้าน
ช่วยปลดหนี้ปลดสินได้เธอคุยกับสามีทุกวัน
วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาวันเสาร์นี่ก็เพิ่งคุยกัน
สามีโทรมาหาบอกว่าใกล้กับแคมป์ที่ทำงานเนี่ยมีการสู้รบกัน
ตอนนั้นคิดว่าเออสามีคงจะไม่เป็นอะไร จนกระทั่งอีกวันหนึ่งแปดตุลาคม
เพื่อนที่ไปทำงานกับสามีไปทำงานพร้อมกันนี่แหละ
ส่งข้อความมาบอกว่าคนที่ไปทำงานด้วยกันมีคนถูกยิง
แล้วคาดว่าจะมีสามีเธอร่วมอยู่ด้วยที่ถูกยิง
เพื่อนสามีเธอส่งข้อความมาแล้วก็แจ้งชื่อมา นี่นะฮะ บอกโดนยิงมี
ดั้วด้วยเซ่งดั้วเนี่ยมีชื่อต่างเนี่ยมีชื่อสามีเธอด้วย
ตอนนั้นเธอก็ได้แต่ภาวนา ว่าขอให้ปลอดภัย
ชวนพ่อแม่สามีไปทำพิธีตามความเชื่อสุดท้ายได้รับข่าวร้าย
ช่วงสายวันนี้นะฮะเมื่อวานนี้นะครับเก้าตุลาคม
ว่าใน ดัวแทร่ย่างเนี่ยนะฮะสามีเธอเสียชีวิตแล้ว
รุ่นพี่ของสามีแจ้งมาว่าสามีเธอคือหนึ่งในสิบสามผู้เสียชีวิต
เป็นรายชื่อที่ยังตกสำรวจจากทางการไทย สามีเธอถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะ
เธอบอกเธอช็อกมากทำอะไรไม่ถูกแล้ว
อยากวิงวอนให้ทางการไทยช่วยนำร่างสามีกลับบ้านเกิดให้ด้วย
ว่าน่าจะเสียชีวิตเนี่ยค่ะเพราะว่าเขารายงานในกลุ่มส่วนตัวฝั่งนู้นนะคะ
คิดว่าน่าจะเสียชีวิตก็เลยตอนนั้นยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
ประมาณสองทุ่มเขาก็เลยส่งภาพหนึ่งมายืนยันนะคะ
แล้วภาพนั้นเป็นภาพคว่ำหน้า ดูจากลักษณะเสื้อผ้าที่ใส่
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าที่ซื้อไปให้แล้วก็ดูจากลักษณะรูปภัณฑ์ที่เห็นนะคะ
ยังมีรายงานว่ามีกลุ่มชาติภัณฑ์มงค์นะครับ
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อีกคนนึงที่ขาดการติดต่อจากครอบครัวไปนะฮะ
อยู่ที่อิสราเอลเหมือนกันขณะนี้ทางญาติกำลังตรวจสอบข้อมูลกันอยู่นะครับ
ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าขณะนี้เขาเป็นตายร้ายดีอย่างไรหรือว่าไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหน
มีเพียงข้อมูลว่ากลุ่มแรงงานชาวไทยกลุ่มนี้เนี่ยถูกระเบิด
ก็ไม่แน่ใจว่าจะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตหรือว่ายังปลอดภัยอยู่
โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุโยนระเบิดเข้าไปในแคมป์คนงาน จากนั้นก็มีเพลิงลุกไหม้เกิดขึ้น
จนคนที่หลบอยู่ในแคมป์ถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งหมด
แต่ยังแยกแยะไม่ได้นะฮะว่าโครงกระดูกชิ้นส่วนกระดูกที่เจอเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงนะครับ
อีกหนึ่งครอบครัวก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันเลยนะคะว่าทำใจไม่ได้หรอก
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็อยากให้ทางการช่วยนำร่างกลับมาทำพิธีตามความเชื่อให้หน่อย
แม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะแต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอยืนยันเลยว่าสามีของเธอนันทวัฒน์ปิ่นใจเนี่ย เสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าเพื่อนที่ไปทำงานด้วยกันเป็นคนเล่าให้ฟังเองนะคะ
คุณพรพันธ์ค่ะเธอเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเองนะคะเธอเป็นชาวสกลนครก็บอกว่า สามีวัย ยี่สิบหก ปีของเธอนายสนุกเกอร์นันทวัฒน์ปิ่นใจเนี่ยไปทำงานอยู่ที่อิสราเอล
แล้วก็อยู่ในพื้นที่ปะทะกันของฮามาสแล้วก็อิสราเอล
เพื่อนส่งข่าวร้ายมาบอกเธอแล้วว่าสามีเธอเสียชีวิต คือเพื่อนพี่น้องที่ไปรายงานทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะ บอกว่าสามีเธอถูกยิงค่ะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า พอแต่งงานกันเนี่ย สามีเธอก็คือสนุกเกอร์ก็ไปทำงานที่อิสราเอลเลยปี หกสี่
ไปได้หนึ่งปีแปดเดือน หาเงินมาสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอได้รับแจ้งจากสามีตอนเที่ยงวันเสาร์ว่ามีการสู้รบใกล้ๆกับฟาร์มวัวนมแถวแถวฉนวนกาซา
แต่ไม่มีการแจ้งเตือนจากทางการอิสราเอลปกติแล้วเนี่ยเวลามีเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บไซเรนจะดังทันทีเลย
จะมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าแต่ครั้งนี้ไม่มีเลยแล้วสามีเธอก็อัปเดตข้อมูลให้รู้เป็นระยะระยะส่งรูปส่งคลิปวิดีโอมาให้เธอดู
หนึ่งในนั้นเป็นคลิปวิดีโอภายในห้องพักที่มีรอยกระสุนปืนบนกำแพงห้อง สามีเธอหนีเข้าไปอยู่ใต้เตียงนี่นี่ค่ะ ยิงสอด
เธอก็ยังคงได้ยินเสียงปืนตอนที่คุยกันอยู่หลายนัดเลย แล้วสามีเธอก็กระซิบมาบอกว่า เดี๋ยวต้องวางสายก่อนนะเพราะกลัวว่าอีกฝั่งจะได้ยินเสียง ครับ

ไม่มีสัญญาณตอบรับจากปลายทางแล้ว

เธอเลยทักไปหาว่าเล่าให้ฟัง

ไม่ได้หนีออกมาจากที่พักพร้อมกับเพื่อนคนงานอื่น

เพราะว่าสนุกเกอร์ถูกยิงเสียชีวิตแล้ว

แต่อีกฝ่ายบอกว่าทหารอิสราเอลไม่ยอมให้ถ่ายรูปนะคะ
และถึงแม้ว่าทางการไทยจะยังไม่ยืนยัน

ไม่งั้นก็คงจะรีบติดต่อกลับมาหาเธอแล้ว

คืออยากได้ร่างสามีกลับมาค่ะ
แม่นค่ะเพิ่นไปลี้อยู่ไสเพิ่นหลบอยู่ไสเพิ่นก็ส่งมาหาบอกหนูตลอดจนสักพักเหมือนเพิ่นบอกว่าอย่าปากเด้อมีคนเข้ามา
เพิ่นบอกหนูสิหนูก็เงียบเดี๋ยวอายโทรหาหัวหน้าให้เอา
ทหารเขามาเพิ่นบอกหนูสิแล้วหนูเพิ่นก็ว่างไป
แล้วก็ไม่ได้ตอบกันอีกเลย
ให้เอาศพกลับขึ้นมาค่ะ อย่างหน่อยขอแค่ได้ศพกับพ่อแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอฟังคำยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางการอีกครั้งหนึ่งก่อนดีกว่านะคะ